ไปรู้จักไปหาไปเที่ยวกับลุงแซมกันหน่อย

เออเขาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่แต่ว่าเขาเหงามาก
นั่งมองเงาของตัวเองเพียงลำพังแบบนี้

ไม่มีเพื่อนไม่มีใครมาเล่นมาคุยด้วยเลย
แล้วลุงแซมเนี่ยคุณผู้ชมอายุก็เยอะแล้ว
อะ ก็ถึงเรียกว่าลุงแซมนี่ไง เออเห็นไหมวัน เลยเป็นลุงเนาะ
วันหนึ่งก็มองแต่เงาตัวเองคือแบบอยู่ตัวเดียวอะครับ
รังอุตังเขาจะอยู่กันเป็นฝูง เออเอออันนี้เขาอยู่ตัวเดียวนะครับ
ลุงแซมเนี่ยนะฮะวัยยี่สิบปีแล้วอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่
คุณผู้ชมอยู่ตัวเดียวนะไม่มีเพื่อนลิงเล่นด้วยเลยครับ
ช่วงนี้เขาบอกว่าทางเชียงใหม่มันก็หน้าหนาวนะ
ลุงแซมก็จะมีกระสอบเป็นเพื่อน เออเอากระสอบไปทำอะไร โอ้โถ
เอาไว้คลุมแก้หนาว เดินไปไหนก็ลากกระสอบติดตัวไปด้วย
นะฮะพอไปถึงริมน้ำก็ใช้กระสอบเพื่อนรักนี่แหละ
ปูนอนแบบเหงานอนมองเงาตัวเองในน้ำเป็นเพื่อน
เนี่ยกระสอบนี้คือถ้าเกิดเป็นเด็กมันคือเป็นผ้าเน่า
เออผ้าเน่าที่ทุกคน ต้องมี โอ้ โห ลุงแซมนี่คือกระสอบเน่า เออ
ไปไหนก็ลากเนี่ยนอนซบกระสอบกันไปนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย
ลุงแซมมีคู่อยู่นะแต่ว่าคู่เขาตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน
ทิ้งลุงแซมให้อยู่เหงาคนเดียวโสดแบบนี้มานานแล้ว
ดูดูเอามือเท้าคางอะ น่าสงสารอะนะฮะ
สวนสัตว์พยายามหาคู่แล้วแต่หาไม่ได้ ลุงแซมก็ต้องอยู่กับกระสอบ
และนั่งดูงามแบบนี้เรื่อยมาเป็นสิบปี แม้ว่าสวนสัตว์จะมีการ อืม
อาจจะจัดเชือกมาผูกให้ลุงแซมเอาไว้ออกกำลังกายแต่เล่นก็ตามให้มีความเคลื่อนไหว
แต่แต่ลุงแซมไม่สนใจ ฉันยังรักแต่กระสอบของฉันนะฮะ นะครับ อืมเออ
คือตอนนี้นะเขาบอกว่าลุงแซมไม่สนใจอะไรไม่สนใจอุรังอุตัง
ตอนนี้ต้องการจะเป็น ไพรเวท จำพวกลิงไม่มีหางนะฮะเป็นสัตว์พื้นเมือง
ต้องบอกว่าอุรังอุตังเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเป็นลิงที่ไม่มีหาง
เป็นสัตว์ พื้นเมืองนะฮะอยู่ที่เกาะบอร์เนียว ค่ะ
แล้วก็เกาะสุมาตราในอินโดนีเซียเท่านั้นนะครับ
มีขนาดตัวใหญ่คล้ายมนุษย์เลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีหาง
แต่มีแค่ขนยาวๆหูก็เล็กแขนขาก็ยาวตัวผู้เนี่ย
หนักเจ็ดสิบห้าสูงสุดเนี่ยสองร้อยกิโลกรัมตัวเมียเนี่ย
ห้าสิบถึงแปดสิบกิโลกรัมนะฮะออกลูกครั้งหนึ่งเนี่ย
หนึ่งตัวอายุไขก็ประมาณสี่สิบปีลุงแซมนี่ยี่สิบแล้วนะ
กินผลไม้และแมลงสัตว์ตัวเล็กเป็นอาหารนะครับ
ใครอยากเป็นเพื่อนลุงแซม ไปหาที่สวนสัตว์เชียงใหม่หน่อย
ไปคุยไปเล่นกับเขาหน่อย ไว้ไปเจอลุงแซมหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคิดดูสิว่าเรามีแค่กระสอบมีผ้าเป็นเพื่อน
มันเหงาแค่ไหนอะ เออยิ่ง ยิ่งหนาวยิ่งเหงา
แต่คือคือท่าของลุงแซมก็ไม่รู้นะว่านักข่าวเราไปจับภาพมา

นี่คือเดินไปก็ลากกระสอบไป
แล้วคือถ้านอนเขาอะนอนบนกระสอบแล้วก็นอนอยู่อย่างนี้
ถ้าเป็นคนก็คือไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน